ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมาสองวันติดเนี่ยนะคะคือเรียนเช็คข่าวลือกับคุณหมอเลยค่ะที่คนบอกว่าอ๋อเป็นเพราะว่าในช่วงสองวันนี้เขาตรวจน้อยนะสิ
ตัวเลขก็เลยติดเชื้อน้อยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ทุกวันเนี่ยเฉลี่ยตรวจเท่ากันหมดถูกไหมคะ

เราพยายามขยายวงการตรวจออกไปด้วยซ้ำไป
ด้วยการพยายามทำให้ เกณฑ์ในการที่จะตรวจเนี่ยหย่อนลงไปอีก
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ตอนนี้
ถ้าไปดูนิยามการตรวจหรือไปดูเกณฑ์การตรวจ
จะเห็นนะครับว่าจะหย่อนลงไปกว่าเมื่อระยะที่ผ่านมาค่อนข้างมากแล้ว
ในส่วนของฝั่งผู้สัมผัสเอง
เราก็พยายามที่จะให้สามารถที่จะตรวจในกลุ่มผู้สัมผัส

เราดำเนินการนี้เป็นไปตามศักยภาพของห้องปฏิบัติการ
ในช่วงที่ห้องปฏิบัติการของเราเนี่ย ยังตรวจได้น้อย
เราก็เราก็ต้องกำหนดเกณฑ์ให้มันเหมาะสมกับกับประเทศของเรานะครับการที่

ถ้าแต่ก่อนนี่เราตรวจได้วันละหมื่นตัวอย่าง
แต่เรากำหนดเกณฑ์แล้วเราจะตรวจเป็น สองหมื่น ตัวอย่างต่อวันอย่างเงี้ย
มันก็จะทำให้ตัวอย่างที่จำเป็นบางตัวอย่างที่จำเป็นจะต้องตรวจเนี่ย

แล้วก็การไปตรวจในตัวอย่างที่มีความสำคัญเนี่ยน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราขยายกำลังการตรวจได้เพิ่มขึ้น
ก็จะทำให้เราสามารถตรวจได้กว้างขวางมากขึ้น
นะครับฉะนั้นอยากให้เข้าใจนะครับว่า ประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะบอกว่า
เรามีศักยภาพในด้านการป้องกันควบคุมโรคในระยะแรกเนี่ยค่อนข้างดีแล้ว
เกินศักยภาพของเรามากๆเนี่ย เราก็จะต้องปรับตัว
แล้วผมคิดว่าที่ผ่านมาเราปรับตัวไปในทิศทางที่ดี
แล้วปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วด้วยซ้ำไป
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ย
แทนที่จะตั้งข้อสงสัยอยู่ตลอดเวลา
ให้พยายามพิจารณาเรื่องพวกนี้ให้ดีจริง
ตัวเลขที่เราสามารถตรวจได้ในระยะแรกถ้าจำกันได้นะครับ
ในวันแรกที่เรามีสถานการณ์เนี่ยมี
ปฏิบัติการเพียงแค่สองแห่งแค่นั้นเองที่ตรวจได้
แล้วเราก็ขยับมาเป็นสิบกว่าแห่ง
แล้วตอนนี้ก็ สามสิบสี่สิบ กว่าแห่งแล้วที่สามารถตรวจได้
กำลังการตรวจจากหลักร้อย ภายในเวลาไม่กี่เดือน

แล้วก็คิดว่าจะสูงกว่านี้อีกในระยะอีกสามสิบวันที่อีกยี่สิบวันที่จะถึงเนี่ย
ก็จะสูงกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ
ประเทศเราจริงๆอะไม่ได้มีทรัพยากรเหลือเฟือเหมือนกับประเทศร่ำรวยหลายๆประเทศหรอก
เวลาพวกเราเอาเอาประเทศไทยไปเปรียบเทียบนะครับ
มักจะเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศพัฒนาแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับ
เราเป็นประเทศกำลังพัฒนาผมคิดว่าที่เราพยายามทำกัน
ทุกฝ่ายกำลังทำอย่างเต็มที่ทุกวันนี้นะครับ
ผมคิดว่าผมก็พอใจในความในความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนมากแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมคะจากที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นิดเดียวก็คือว่าที่คุณหมอบอกว่าเกณฑ์หย่อนลงเนี่ย
แปลว่ามีคนที่สามารถเข้าเกณฑ์ได้ง่ายขึ้นเพื่อเข้าไปตรวจ
ก็เลยจะทำให้ตัวอย่างที่เข้าไปตรวจเนี่ยมีได้มากกว่าเดิมนะคะ

แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของตัวเลข เจ็ดหมื่น กว่า

จากการแถลงข่าวของคุณหมอทวีสินก็เช่นเดียวกัน
ก็คือตั้งแต่มกราคมมาจนถึงเดือนมีนาคมเนี่ย
คือเข้าตรวจผ่านห้องแล็บไปแล้วเนี่ย เจ็ดหมื่น กว่านะคะ
ทีนี้ค่ะก่อนจะโฆษณาแรกค่ะคุณหมอคะ
คือตามข่าวจากต่างประเทศค่ะคุณหมอ
กรณีที่ผู้ป่วยป่วยแล้วหายแล้วแล้วกลับมาเป็นใหม่
โดยสันนิษฐานว่าอาจจะไม่ใช่การติดเชื้อใหม่
แต่ว่าเป็นการกลับมาเป็นอีกครั้งของผู้ป่วยที่หายแล้วเนี่ย
ตกลงอันนี้มันมีคำอธิบายทางการแพทย์แล้วหรือยังคะ

ครับ เรื่องนี้จริงๆเจอมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อใหม่
ส่วนใหญ่นี่เกิดจากการที่ติดเชื้อครั้งแรกแล้วนะครับ
แล้วก็เชื้อเนี่ยก็ยังคงอยู่ในร่างกาย
แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่การตรวจเนี่ยตรวจหาไม่เจอ
จนทำให้เราคิดว่าคนไข้หายเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้คนไข้กลับบ้านหรือให้คนไข้ไปทำอย่างอื่นได้
แล้วพอต่อมาเนี่ย พอตรวจครั้งหลังอีก

ถ้าแต่ว่าร่างกายยังเคลียร์เชื้อ
จัดการกับเชื้อได้ไม่หมดนะครับ
ก็เลยกลับมาตรวจเจอเชื้อได้อีกครั้งหนึ่ง

อย่างเช่นรายแรกเลยก็คือ

เรามีผู้ป่วยคนจีนคนแรกนะครับ
ที่เราเรียกอาม่าอาม่าเนี่ยนะครับ
อยู่รับการรักษาพยาบาลที่สถาบันบำราศนราดูร
จนที่สถาบันบำราศนราดูรเนี่ยตรวจเชื้อแล้ว
ไม่เจอเชื้อสองครั้งจึงอนุญาตให้กลับบ้านได้
แล้วเขาก็กลับบ้านไปที่ประเทศจีน

ประเทศจีนก็ตรวจเชื้ออีกนะครับ
ปรากฏว่าครั้งแรกไม่เจอเชื้อนะครับ
แต่พอตรวจเขาก็ยังเขาก็ยังสุ่มตรวจอีก
ปรากฏว่าครั้งถัดไปนี่เจอเชื้อนะครับ

มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อครั้งใหม่หรอก
มันก็เป็นการตรวจเจอเชื้อเดิมนั่นแหละ
แต่ว่ายังสามารถตรวจเจอได้ค่อนข้างนานนะครับ
เชื้อตัวนี้เป็นเชื้อตัวที่สามารถตรวจเจอได้
ในร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างยาวนานทีเดียวนะครับ
แต่เชื้อที่เจอเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นเชื้อที่สามารถไปติดคนอื่นได้นะครับ
มันอาจจะเป็นเชื้อที่ตายแล้วแต่ว่ามันยังเจออยู่ในร่างกายอยู่ได้
ก็มีการศึกษาอยู่การศึกษาหนึ่งที่น่าสนใจมากของประเทศเยอรมันนะครับ
ที่พบว่าเขาตรวจหาเชื้อที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ
ไม่ได้ตรวจหาอะไรก็ได้จากเชื้อนะครับ
ปรากฏว่าในคนไข้ที่อาการน้อยนะครับ อันนี้พูดถึงคนไข้อาการน้อยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเจอเชื้อที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเพียงแค่ แปด วันหลังจากที่มีอาการ

พูดง่ายๆคือหลังวันที่แปดแล้วเนี่ยก็ไม่เจอเชื้อที่มีชีวิตอยู่อีกเลย
แต่ในขณะที่เขายังเจอสารพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่ง
นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับเขาตั้งสมมติฐานว่า
เชื้อที่ยังคงมีชีวิตอยู่และสามารถไปแพร่กับคนอื่นได้เนี่ยจึง
จริงเนี่ยมันอยู่ร่างกายอยู่ในร่างกายได้ไม่นานหรอกประมาณสักแปดวันสิบวันเนี่ยก็คงจะหมดละ
แต่ว่าเราอาจจะเจอสารพันธุกรรมของเชื้อซึ่งอาจจะเป็นจากเชื้อตายก็ได้เนี่ย
ต่อไปได้อีกสักระยะหนึ่ง ซึ่งนานแค่ไหนตอนนี้ก็หลายหลายคนเนี่ยอาจจะนานไปอีกหลายสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าตรงนี้จะต้องเข้าใจนะครับว่าความรู้นี้เป็นความรู้ที่ค่อนข้างใหม่
แล้วก็ไอ้แปดวันเนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่าหรือ อาจจะตรวจเจอได้หลังจากนั้นอีกเนี่ย
ผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องที่จะคงจะต้องติดตาม งานวิจัยในลักษณะนี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับ
คุณหมอคะขอขอย้ำความเข้าใจหน่อยค่ะแม่มันเข้าห้องเรียนคือตกลงแล้ว เป็นไปได้ที่ตรวจเป็นบวกคือเป็นโควิดเสร็จแล้วรักษารักษาตรวจก่อนให้กลับบ้านเนี่ยเท่ากับว่าไม่เจอเชื้อแล้วนะคะ
เหมือนกับคนที่หายป่วยแล้วกลับบ้านไปแล้วตรวจเจออีก ก็อาจจะเจอได้แต่เชื้อที่ตรวจเจอในครั้งหลังจากที่หายร่างกายหายไปแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นเชื้อที่ตายแล้วเท่านั้นป่ะคะ
ตรงนี้คือสมมติฐานที่เราคิดตามตามผลงานวิจัยเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน นะครับ ต้องเรียนนะครับว่าความโรคนี้เป็นโรคใหม่มาก แล้วก็ ครับแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ยังคงพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ค่ะ
อย่างเช่นว่าเชื้อที่แพร่ออกมาเนี่ยมันแพร่ออกมาได้กี่วันนะครับเชื้อเชื้อที่ยังมีชีวิตอยู่แพร่ออกจากร่างกายผู้ป่วยได้กี่วันเนี่ยตอนนี้ยังมีคนยังยังไม่มีคนกล้าฟันธงว่าจะออกมาได้กี่วันจริงๆ
แม้จะมีการศึกษาออกมาชิ้นแรกว่าอาจจะไม่นานเกิน๘วันหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็ยังกังวลอยู่ดีอย่างประเทศไทยเนี่ยเราเห็นตัวเลข๘วันแล้วแต่เวลาบอกว่าเราจะให้คนไข้กลับบ้านได้วันที่เท่าไหร่ตอนนี้เราก็เผื่อไว้เราเผื่อไว้๑๔วันเลยว่างั้นเถอะนะครับก็เผื่อไว้อีกตั้ง๖วันเลยหรือเผื่อไว้
คือก็ยังไม่สามารถสรุปได้เหมือนกับคือไม่สามารถบอกอะไรได้ชัดเจนเพราะว่าก็คือยังอยู่ในขั้นที่ต้องต้องดูก่อนว่าความรู้แรกที่ได้มาชุดแรกมันถูกต้องแล้วก็ใช้ได้กับทุกๆกรณีหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือในในงานวิจัยชิ้นแรกเนี่ยมันยังทำงานวิจัยเนี่ยในกลุ่มคนค่อนข้างน้อยแล้ว ก็ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่อาการน้อยๆด้วยครับ และ แล้วแล้วในกรณีของการตรวจเนี่ยนะคะคือมันน่าจะมาแนวนี้
มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของการเรียกอะไรอะตรวจผิดไม่คือจะไม่ได้เกิดจากการตรวจผิดอุปกรณ์ไม่มีประสิทธิภาพตรวจไม่รอบคอบคือไม่ใช่แนวนั้นใช่ไหมคะคือจะมาแนวนี้เลยว่าคือเราต้องเรียนรู้จักเชื้อใหม่หมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ